ต้องค่ะเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงกลางวันวันนี้ค่ะตำรวจสพทุ่งเบนจาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายอยู่ข้างทางแบบนี้ค่ะครับ
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนี้มีรถกระบะคันหนึ่งขับประกบมา
ประกบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมาคาดว่าคนร้ายก็คือคนในรถกระบะคันนั้นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนฝั่งมุ่งหน้าบ้านแพ่งขายังนะคะ
พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าสีขาวทะเบียนขอไข่ฉองฉิงคอควายหนึ่งสี่ห้าจันทบุรีคันนี้ค่ะ
ล้มตะแคงอยู่ เบาะท้ายมีตู้เชื่อมไฟฟ้ามัดติดอยู่
ใกล้ใกล้กันพบศพผู้เสียชีวิตนะคะนายบัญชาพรหมสิริอายุสามสิบเก้าปี
ในที่เกิดเหตุมีโทรศัพท์มือถือคาดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตตกอยู่เครื่องหนึ่ง
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกพื้นอยู่หนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงสิบโมงกว่าเห็นรถกระบะสีขาวคันนึงค่ะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรไม่เห็นทะเบียนด้วยนะคะขับ
ตามประกบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืน สองสามนัดได้ แล้วรถกระบะ
เร็วมาก ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเขาก็เลยรีบออกมาดู ปรากฏว่าเห็นคนถูกยิงนอนอยู่ข้างๆกับรถจักรยานยนต์ ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ ได้ยินครับ เหรอแล้วได้ยินยังไงบ้างอะทีแรก ได้ยินเสียงปืนสามนัด สามนัดเลยเหรอ ครับแค่นั้นนะครับ แต่ไม่ได้เห็นอะไรเลย ไม่ได้เห็นอะไร บ้านเราอยู่ตรงใกล้เคียงเนี่ยนะ เปิดอู่ซ่อม
นี่นะคะตำรวจก็ได้มีการวิทยุสกัดจับออกตามหารถต้องสงสัยทั่วจังหวัดแต่ยังไร้วี่แวว
ตำรวจบอกว่าปมสังหารเนี่ยค่ะ
ยังไม่ตั้งประเด็นไหนเลยนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยให้ตำรวจไปติดตาม
ญาติตามที่อยู่จะได้สอบถามข้อมูลเพื่อหามูลเหตุ
เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนคลี่คลายคดี

ตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะก่อเหตุ
คนร้ายจะหลบหนีตามเส้นทางเหล่านี้นะคะ

รถจักรยานยนต์ของผู้ตายค่ะ
ขี่ไปบนเส้นทางนี้เส้นทางที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็มีรถต้องสงสัยขับตามมา
แต่ไม่เห็นช่วงเวลาที่ก่อเหตุนะคะ

แต่ยังไม่ชัดว่าคนร้ายขับรถกระบะ

เพราะว่ามันยังไม่ชัดแต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เขาเห็นกระบะสีขาวนี่ค่ะ
ก็จะมีภาพที่ขี่จักรยานยนต์ไปนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตำรวจสพทุ่งเบนจาได้เชิญแม่ของผู้ตาย

นางบุญช่วยพลคิดอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าลูกชายหายออกจากบ้านไปตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ก่อนออกจากบ้านบอกแม่ว่าจะไปยืมเครื่องออกเหล็กที่บ้านเพื่อน

กระทั่งเช้าวันนี้ลูกชายส่งรูปรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องออกเหล็ก

แล้วบอกแม่ว่ากำลังช่วยเพื่อนขุดดินวางท่อน้ำปลาปลา
เดี๋ยวจะถึงบ้านสักประมาณเที่ยงนะฮะแล้วกระทั่งช่วงเที่ยงเนี่ย
แม่บอกอ้าวก็มาได้ข่าวร้ายว่าลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
นี่ฮะคุณแม่เนี่ยบอกว่าที่บ้านมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ก็เป็นธุรกิจงานเล็กลูกชายทำงานกับที่บ้าน
เครื่องออกเหล็กที่ไปยืมเพื่อนเนี่ยลูกชายตั้งใจจะเอาไปช่วยทำงานที่บ้านนี่แหละ
นอกจากนี้นะครับลูกก็ยังรับงานเป็นช่างศักดิ์ด้วย
ส่วนปมเหตุที่ลูกชายถูกยิงเสียชีวิตแม่สงสัยว่า
จะเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างเพื่อนหรือเปล่า
เพราะลูกชายเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ
ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนของลูกชายเนี่ยเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะลูกชายไม่เคยพูดไม่เคยเล่าเรื่องเพื่อนให้ฟัง
ส่วนเรื่องชู้สาวแม่ยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอนนะฮะ
คือลูกชายของแม่เนี่ย ภรรยาเนี่ยตายไปแล้วนะก็เหลือแต่ลูก
แต่เรื่องยาเสพติดแม่บอกแม่ไม่ค่อยแน่ใจ
เพราะในช่วงหนึ่งปีก่อนหน้านี้ลูกเคยถูกจับเข้าเรือนจำเคยติดคุก
ในคดียาเสพติดก็เลยไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ย
ยังไปยุ่งเกี่ยวอะไรอีกหรือไม่

เพราะคำว่าเพื่อนเนี่ยมันไม่เคยให้แม่เห็นหน้าเลยนะมัน

ไปหาเพื่อนหาอะไรตลอดแต่ตอนที่เราไม่เคยรู้หนาวเลยว่าเนี่ยเพื่อนอยู่ที่ไหนอยู่อะไร
เหมือนอย่างกรณีที่ไปแก่งเนี่ย
คือไปแก่งแต่ไม่รู้ว่าไปบ้านเพื่อนคนไหนเพื่อนชื่ออะไรก็เราก็ไม่รู้
เขาบอกไปหาเพื่อนเออเขาบอก แล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์ตลอด

ก็มันอยู่บ้าน ก็หลายเดือนเนอะอยู่บ้านมาเนี่ยแต่มันอยู่บ้านติดเนี่ย
ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงไม่เคยมีผู้หญิง
เพื่อนเนี่ยแต่ไม่รู้เพื่อนคนไหน
แล้วไม่รู้มันโกรธเครื่องอะไรถึงขนาดต้อง

แต่แม่คิดว่าสมมุติแต่ติดเงินสักหมื่นเนี่ย
น่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
เพราะว่าไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนเขาเลย

แต่ว่าถึงขนาดแบบเออจะมาฆ่าแกล้งกันมันไม่ใช่หรอก
มันไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงแบบโอ้ยมาแย่งมรดกเป็นร้อยร้อยล้านอย่างนี้เนอะไม่ใช่อะ
ฆ่ากันตายก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่มีใครได้ประโยชน์
พูดตรงว่าตอนนี้เขาเสียไปก็ไม่มีพี่น้องคนไหนได้ประโยชน์นะใช่ไหม
แล้วเราจะไปฆ่ากันแกล้งกันทำไมมันไม่มีทางอะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดครับพันตำรวจเอกเสถียร เหลาเกิ้มหุ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นภูมิกับการสพทุ่งเบนจาเจ้าของคดีนะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบประวัติคดีเนี่ยผู้ตายเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดแล้วก็คดีรักทรัพย์ด้วย
ความขัดแย้งที่มีอยู่พบว่ามีความขัดแย้งกับกลุ่มเพื่อนที่เคยค้ายาเสพติดด้วยกันนะ
เพราะฉะนั้นมุ่งไปที่ประเด็นนี้นะครับตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
ว่ามีไม่ต่ำกว่าสองคนใช้รถยนต์เป็นยานพานะนะครับ
แล้วก็มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ตอนที่หลบหนีไปที่พื้นที่ชายแดนที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่ถูกจับกลุ่มตัวได้สารภาพกับตำรวจว่า
เป็นการหักหลังกันในเรื่องยาเสพติดนะฮะ ค่ะ